ค่ะก็งานเซ็นทรัลนะคะ
ค่ะก็มีส่วนลดมากมายเลยนะคะ
แล้วก็มีสไมลี่เต็มไปหมดเลยทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ก็เชิญชวนให้ครอบครัวมาถ่ายรูปกันได้

แล้วก็แถมยังได้ลุ้นไปเที่ยวฟินแลนด์อีกด้วยค่ะ
ก็มีตั้งแต่วันนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่
ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมค่ะ
ชอบอยู่แล้วชอบสไมลี่ด้วย
อบมากค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าแบบ
คนไทยจะเอามามาทำเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ดีใจที่ได้กลับมาเห็นสไมลี่อีก
ผู้หญิงหน้าสวย อ๋อค่ะ ดีใจค่ะ

ก็มีแบบเพื่อนด้วย

ยังมีคนเห็นว่าคนไทยเนี่ยสวยผู้หญิงไทยสวยค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว
แบบมีบางมุมที่ไม่ชอบบางมุมที่ชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยู่ที่ผลคะแนนโหวตด้วย
ก็ขอบคุณนะคะที่โหวตให้ด้วย
ค่ะ ก็ดีใจไม่รู้จะพูดอะไร

ว่าแบบเราติดโพลนี้พี่หมากชมส่วนตัวอะไรอย่างนี้ ไม่นะคะคือ

เขาดูปลื้มที่แบบว่าคนรู้ใจติดอะไรอย่างนี้

โอ้ นึกว่าจะเบื่อแล้ว

ค่ะ

ก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนที่แบบช่วยกันโหวตด้วยค่ะ
แล้วก็ดีใจกับนักแสดงคนอื่นด้วยค่ะ

ก็ถือว่าประเทศไทยของเราก็ถือว่าแบบ

ผู้หญิงไทยก็สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ก็มีนะคะแต่ว่าเราก็ค่อนข้างต้องดูด้วยค่ะ
ว่าอะไรที่เหมาะกับเราอะไรที่ไม่เหมาะเราก็ไม่เลือกไปดีกว่า
ค่ะก็ที่ผ่านมาถ่ายละคร ไม่ได้เจอพี่สื่อเลย
ค่ะก็ถ่ายละครแล้วก็ค่อนข้างหนักค่ะแล้วก็มีไปเมืองนอกด้วย
แต่ตอนนี้พี่หมากเขาเปิดละครแล้วกลายเป็นสลับกันแล้ว
กลายเป็นคิมแบบเพิ่งกลับมาจากถ่ายละครแล้วก็ถ่ายอีกทีหนึ่งปีหน้าเลย
ก็จะมีช่วงที่แบบว่างอยู่ตอนนี้
มีเวลาได้เจอกันบ้างค่ะเท่าที่จะเจอกันได้
ก็มีคุยนะคะเพราะว่าแบบช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันจริง
มันสวนทางกันไปหมดเลยอะค่ะ ก็แต่ว่ามันก็เป็นช่วงๆ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว มีกำหนดไหมว่าเอออยากเจอเดือนนึงสักกี่ครั้งดีหรือ ไม่ได้
ไม่ได้กำหนดเลยค่ะคิวมันไม่แน่นอนเลยค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่างซะทีเดียวแต่ว่าคิวที่เขาว่างเรากลับไม่ว่างไง มันก็

ไม่หรอกเราก็คุยกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ

พยายาม plan อยู่ แต่ว่ายังไม่มี plan เลย ปีใหม่นี้ก็ยังไม่มี plan เลยค่ะ
ไม่เลยค่ะ ยังไม่มีเลย

ค่ะ มันจะเป็นประมาณไหนยังไงที่แบบเริ่มเริ่มเกิดกันมา อยู่ดีๆทำไมมี moment นี้ขึ้นมา ไม่
เดี๋ยวพี่หมากเขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ

เขาพูดอะไรบ้างอะ คิดอยู่บ้างแล้วอะไรอย่างงี้ มีไหมมีโมเมนต์ที่แบบเขาคุยกับ
ก็อาจจะมีคุยแบบนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะ

ตัวเรามีโมเมนต์อยากใส่เจ้าชุดเจ้าสาวยังคะ
ว่าผู้หญิงทุกคนก็คงอยากเห็นตัวเองในวันนั้นนะคะ
แต่ว่าแค่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม
คือถ้าสมมุติว่ามันใช่เมื่อไหร่มันก็คงใช่เอง
จริงอะวางไว้แบบยี่แปดก็เคยมี แต่มันมันใกล้เกินไปละ
ก็สามสิบก็วางอยู่แต่ว่า โอ้โหมานี่ก็แค่แป๊บเดียวเองอะ
ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวดูจังหวะเอาค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าแล้วแต่จังหวะแหละ
ถ้ามันรู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่ที่มันใช่มันก็คงใช่
ตอนนี้ก็ยังทำงานค่อนข้างเยอะอยู่พี่หมากก็ยังทำงานเยอะอยู่
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะคะสำหรับเรา
เราก็เลยเราก็เลยแบบ คุยแค่เกริ่นๆไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยค่ะ อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาเองหรือว่ามันมี moment ที่ต้องพูด ก็
คิมคะเข้านี้หน่อย